กลับมานะคะกลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของเชฟกระทะหล่อของเรากับเมนู

นี่ช่วงที่แล้วนะคะเราต้มขนุน

แล้วก็คั่วงาสวยงามแล้วก็
พริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมเรียบร้อยแล้ว
หั่นขนุนเป็นชิ้น แต่ตอนนี้ทุกสิ่ง

แล้วทำไมต้องตำด้วยงงอยู่เนี่ยงงมีครกอีกแล้วมี
เพราะ ว่า ที่ต้องตำเนี่ย เพราะผมเคยใช้มือบดแล้วแล้วไม่ work แล้วไม่ work แล้วไม่ work เครื่องอะไรมา อีกเยอะเลย ฮะ

ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเลยตำต่อเลยค่ะ

มันต้องตำให้ละเอียดเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน

ให้แม่ทำนะคะ ตำเนี่ยเหรอ ใช่ค่ะ อยากให้แม่ทำ ต้องให้ มันดูเหมือนหวังดียังไง อะอะโอเคอะ

แสบตา ช่วยแม่เหอะ ตาจะบอด
วางยา วางยา

เราไปเลยไหม เออเชฟทำให้พวกเราไปเลย
พิษโหระพา วางยาเพื่อน ทำให้เราอันนี้ให้เราเด็ดไหม

เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ให้อยู่เฉยๆผมจะตำให้ดูเป็นตัวอย่าง

ครก ใช่แล้ว มีครกอันเดียว
หลังเชฟก็เอามาแบ่งปันพวกเราบ้างดิน้ำใจมีบ้างไหม

มาบ้านคนอื่นมาบ้านคนอื่นก็หัดเอาครกมาบ้าง
ใช่ รู้ว่าต้องใช้โค้กก็เอามา
หน้าตาขนาดผมเนี่ยยังจะมีหน้ามาถามหาน้ำใจอีกเหรอ

มีคุณธรรมก็ถือว่าบุญแล้วครับ
ม เชฟทำไมเราไม่ปั่นละปั่นอะไม่ต้องตำอะ
มันละเอียดเกินไป smooth เกินไปแล้วข้อที่สองปุ๊บ

ไม่ได้กลิ่นอายของอาหารต้นตำรับ

ใยใยใยมันไม่เหมือนกันเนอะเวลา ขาด ใช่มัน ละเอียดเกินไป
ใส่พริกใช่ไหมอ่าสมมุติถ้าจะเอาอัตราส่วนกันจริง

แล้วก็พริกเนี่ยชอบเผ็ดไหม ชอบ
สักสี่เม็ด กระเทียม ได้
สักสองกีบ อ่า ได้ ไป เชฟปลาดุกไม่ลอกหนังออกเหรอ ไม่ต้องครับไม่ต้อง กินไปเลยหนัง
ปลาดุกก็กินได้ อร่อย เชฟตั้งเผื่อเลยนะ จ้ะ อันเชฟใส่พริกเพิ่มอีก เชฟเราไม่จำเป็นจะต้องใช้พริกฝั่งเขาหรอกฝั่งเรา เฮ้ยเอาไปเลยเชฟ เออเอาเผ็ด เอา เอาทีละครกดีกว่าเอาทีละครกดีกว่า มันจะอร่อย
ท่านผู้ชมทางบ้านก็จำแต่อะไรที่มันดีๆนะ

เดี๋ยวเราทำแล้วมันไม่อร่อย

เราหิวแล้ว เชฟแล้วนี่เขาทานกับข้าวเปล่าหรือว่าทานกับ เอ่อข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อ๋อทานข้าวเหนียวเหรอ มันก็หน้าตาเหมือนแบบว่า

คล้ายซุปหน่อไม้เลยอะแม่ แบ่งกันค่ะเชฟ
แฟนของซุปบักมี่เนี่ยก็นี่แหละครับวันนี้ผมจะเอามาโชว์ให้ดูนะครับ
ตำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม เนื้อเดียวกัน
บักมี่ เชฟใส่
โอเคค่ะ

แบ่ง แบ่งมาเลยแบ่งมาเลย แบ่งมา ตำอีก
มาก อิ่มกัน พอ

เรียบร้อยแล้วอันนี้เชฟแล้วอะไรต่อดีคะ
เริ่มแรกต้องไงก่อนคะเชฟ ก็ใส่เครื่องปรุง
เลยพวกน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าอันนี้อะ ปรุงไหมอะ ปรุงครับปรุง น้ำปลาร้าให้รสเค็ม
ใส่น้ำตาลนะเชฟ โหน้ำตาลเขาเป็นน้ำตาลปึกเหรอเนี่ย ครับ น้ำตาลน้ำตาลทรายแดง โอ้อากาศในนี้ชื้นจนมันติดกันเลยอะ แม่ขอโทษนะคะเดี๋ยวหนูจะเคลียร์ให้แม่ It's not a problem. โอเค ฝั่งนี้นะอ้าวใก

อะโอเคคลุกเดี๋ยวเอาช้อนใหญ่ๆ ตามเพราะเรา
คือภาษาอีสานเนี่ยพวกซุปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
มันจะคล้ายๆพวก มีการเอาผักแล้วเอา พืชอะไรมาต้ม
แล้วก็ใส่เนื้อปลาใส่อะไรตำป่น
หรือว่าเอามาคลุกกันอย่างนี้
จัด รสชาติปกติมันก็จะเป็น มันจะเป็นเค็ม รสเค็ม อ่าเค็มเค็ม เค็มนำเหรอ แต่ไม่หวาน
นะ หวานนิด นิดๆหวานนิด ๆเค็ม อะ อ่อนไปไหมเชฟ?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

นี่อะผมตัดสินไปแฟร์ผมให้

นะคะ เพราะอะไรล่ะเชฟ อันนี้มันมี
การ มีเยอะไปนิดนึง ม้วน อ๋อมัน
หน่อย นิดนึงมัน ก็ของเรามันไม่มีอะ ครับ

เยอะ อันนี้แต่งใช่ อ๋อ มันควรจะน้อยหน่อย เชฟก็
รู้ว่าทำไมของเราเหลือแค่นี้เชฟก็รู้อยู่แก่
ใจอะ ตักมานิดเดียวเองอะ คุณผู้ชมดู ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะแม่แผลนิด
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เรามาชิมกันดีกว่า

รสชาติ อยู่ที่ อาเชฟชิมค่ะ ดูค่ะ
รสชาติ ฝั่งเราก่อน อะ ชิมนี่ก่อน
ร่อย เช็ดลิ้นไหมคะ
คะเชฟ รสชาติ

ร่อยนะผ่าน แล้วของเชฟ ของคุณแม่ลองชิมซิ แม่เป็นคนปรุงเองเลยเชฟไม่ได้ทำ เป็นไงเชฟ

ไม่เห็นจะมีดีอะไรสักอย่าง

ความอร่อย ของเรา เอาไปแปล

ซุปบักมี่อร่อยแซ่บบักคักวันนี้
เชฟของเราก็จัดคะแนนให้อย่างสวยงาม
ฝั่งแม่บ้านท็อปได้คะแนนความอร่อยไป แปดจุดเก้า คะแนน
ส่วนแม่บ้านอ่อมแม่บ้านไอซ์ได้ไปถึง เก้าจุดสาม คะแนน
แหมเฉือนความแซ่บกันไปนิดเดียวจริงๆเลยล่ะค่ะวันนี้
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าให้มาแก้ตัวใหม่ครับผม
จริงของแม่ก็ถือว่าอร่อยแหละอย่ามาพูดเลย

ใช่แล้วแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟบล็อกมากนะคะ
ที่มาช่วยสอนทำอาหารให้กับเรา
ซุปบักมี่เลี่ยงสอนภาษาอีสานแล้วอีก

ยังไม่พอเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ
สวัสดีนะคะเราทั้งสี่คนต้องลาไปก่อน
เจอกันใหม่เวลาดีแบบนี้นะคะ

ไม่ต้องมีแล้วแม่แพ้
ก็เนี่ยเชฟไม่เอาครกมาให้ยืมก็อย่างเงี้ย ครับ เออ

ครับวันหลังผมไปบ้านใครผมจะถือครกไปด้วย

สวัสดีเพื่อนเอ้ยเอาครกมาเอาครกมาเยี่ยม
คุยกับคุณผู้ชมอย่าคุยกับคุณผู้ชมตามให้ก่อน แล้วเพื่อนบอกว่าเอามาทำครกอะไรวะ